มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเรื่องของการที่ลูกน้องนะคะ
กับหัวหน้าไม่พอใจกันมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันนะคะ
เคลียร์กันไม่ได้สุดท้ายเนี่ยนะคะคนที่เป็นลูกน้องควักปืนออกมา
หน่ำยิงหัวหน้าหกนัดค่ะอาการสาหัสเลยทีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสองทุ่มนะคะ
ของเมื่อคืนนี้นะคะที่เทศบาลตำบลด่านสำโรงที่สมุทรปราการ
นายวรบูลบุญยกค่ะเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองนะคะ
เขาบอกว่ากำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่ลานจอดรถหน้าอาคาร
จังหวะนั้นเนี่ยสิบโททชายุทธ์สังยังนะคะ
อายุ สามสิบหก ปีเป็นเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน
ซึ่งเป็นลูกน้องของนายวรบูลขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอด
แล้วก็ลงไปพูดคุยกับนายวรบูรณ์คือไม่พอใจที่ถูกตำหนิเรื่องงาน
หลังจากนั้นเนี่ยมีปากเสียงกันสิบโทชยายุทธเนี่ย
ชักปืนออกมาข่มขู่ตอนนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็พากันเข้ามาห้ามนะคะแล้วบอกให้วางปืนลง
แต่จังหวะนั้นเนี่ยนะคะจังหวะที่เพื่อนร่วมงานกำลังกัน
ให้สิบโทชยายุทธ์เดินออกไปได้ประมาณสิบห้าเมตร
อยู่เขาหันหลังกลับมาแล้วกระหน่ำยิงใส่นายวรบูลหกนัดค่ะ
โอ้โหตกอกตกใจแตกตื่นกันนะคะทุกคนเนี่ยต้องกรูเข้าไปแย่งปืน
นะคะจากมือของสิบโทไทชายุทธ์นะคะและช่วงชุลมุนเนี่ย
ผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะคะ
เพื่อนร่วมงานตอนหลังเนี่ยต่อสายไปคุยนะคะ
บอกเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
เขาก็บอกว่าเขาถูกกันแกล้งเรื่องงานนะคะ
แล้วก็เคยถูกหัวหน้าข่มขู่
จนกระทั่งสุดท้ายตัดสินใจวันนี้จะมาเคลียร์ปัญหา
แต่หัวหน้ามาหาเรื่องก่อนก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ตัวนี้หวานจะทำอย่างไรต่อไป

เนี้ยหวายจะทำยังไงต่อไป
แฟร์แม่งไม่เป็นลูกผู้ชายพี่แล้วแถมมาหาเรื่องจะมาทำร้ายผมอีกทำมาเดินแบบแล้วมึงยังไงลุกผมเดิน
มาเฉยๆนะพี่ผมไม่ได้กินกับแกด้วยนะ เออ

พี่แม่งหาเรื่องผมอะ เอา
ไหนหวายหวายพร้อมอะหวายพร้อมพี่พี่พี่ก็จะไปเป็นเพื่อนไปไปไปไปไปเคลียร์เรื่องพวกเนี้ย
แต่ว่าตำรวจก็ไม่ปล่อยหรอกนะคะเขาเนี่ยสืบทราบจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
หนีไปอยู่บ้านพักของภรรยาที่ปราจีนบุรีตอนนี้ก็เลยขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวมาสอบที่สพสำรงเหนือค่ะ
สิบโททชายุทธ์เนี่ยนะคะยอมรับสารภาพทั้งน้ำตาบอกไม่ได้ตั้งใจเสียใจ
แต่ว่าสาเหตุเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งเรื่องงานถูกกดดันนะคะ
ทั้งให้ตัวเองไปเดินเอกสารนะคะแล้วก็ ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุก็จะเข้ามาเคลียร์แต่ก็ไม่ได้จงใจว่าจะมาก่อเหตุนะคะ
เบื้องต้นก็เจอข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองโดยไม่มีใบอนุญาตด้วยนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ